ข่าวดีเพราะว่าเป็นเรื่องของสุขภาพกินส้มโชกุนได้วิตามินซี
แล้วก็มันช่วยป้องกันหวัด
ไม่ไหวแล้วทั้งสองคนก้มอ่านสคริปต์ก้มอ่านสคริปต์
ก็คือนี่คือริมถนนด่านซ้ายลมศักดิ์ คุณกวางเออ
คุณกวางเขาเป็นแม่ค้าขายส้มนางสาววนิดาแก้วเจิม
ปีนึงขายครั้งเดียวนะต้องรีบไป
ช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวทางนู้นเริ่มเริ่มเริ่ม
อากาศเริ่มเย็นแล้ว เออเนี่ยไปก็ซื้อส้ม อา
นะครับโอ้เขาขายวันหนึ่งขายได้เป็นร้อยโลนะ
ไหนส้มเนี่ยดูมาตั้งนานเห็น
ลูกเล็กลูกเล็กลูกใหญ่ลูกเล็กขายสามสิบห้า
กิโลกรัมสามสิบห้า สามโลร้อยลูกใหญ่เนี่ย

ไหม หกสิบถึงร้อยสิบบาท เออ อ๋อ
จริงผมจะอ่านข่าวเมื่อกี้ ค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมเชื่อ เออ

คุณกวาง ต้องสนับสนุนคนทำมาหากิน

ดึงดราม่าหน่อยหน้าตึงเลยเห็นไหม
แล้วคนอื่นขายส้มพี่ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยนะ
ไม่ก็เอาเอามาออกข่าว เออ อ๋อโอเคโอ เค